ครับ โอ้โหหน้าขมำเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้หลวมไปหน่อยครับทางด้านเหยี่ยวดำ โอ้มันอกมัน

หนึ่งนับเลยครับแล้วมาต่อเลยครับเลิศทวีทิ้งด้วยหมัดซ้ายเติมด้วยศอกซ้ายจะปิดเกม
นี่ครับขยับเข้ามาจิ้มด้วยซ้ายเตือนมาก่อนแล้วหลวมครับปั้งเข้าไปครับ

สูญเสียการทรงตัวครับนี่ครับพุ่งเข้ามาเจอสวนเข้าไปครับ
โอ้โห หมัดซ้ายเต็มครับพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาครับ
แต่ตัวเองนี่หลวมไปครับกาดตกครับ

ทางด้านเหี่ยวดำพยายามจะบวกด้วยศอกขวาครับ
โอ้โหแล้วต้องบอกว่าจังหวะวางแข้งขวาทำได้ดีจนทางด้าน
เจ้าเลิศทวีโดนกรรมการเตือนเลยครับ
เจอเกมบุกเจอพับสนามบุกแบบนี้ครับ

โอ้โหแลกกันอย่างดุเด็ดเผ็ดมันเลยทีเดียวครับ

นี่ครับตบเข้ามาแล้วต้องบอกว่ามีอาการก่อนนะครับ
ด้านเลือดทวีโดนเข้าไปครับนี่ครับแกว่งครับ
โอ้แต่หลังจากนั้นโดนพลิกสถานการณ์ครับ

โอ้นี่ครับกำลังไล่ต้อนอยู่ดีครับแล้วตีเลยครับ
โอ้พอตีแล้วมีอาการจุกครับนี่ครับ
โอ้โหต้องทิ้งตัวเลยครับจังหวะนี้
ตีหนักตีแรงนะครับทางด้านเลือทวี
ตีซ้ายมาก่อนแล้วจังหวะสองนี่นะครับ

หลังจาก๓รอบของแอคชั่นเราไปที่
ผู้ชม

ฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคล